ดาบจะสวยงามและมีความคมเพียงใดยังขึ้นอยู่กับการเปิดคมดาบ
โดยช่างจะเปิดคมด้วยการใช้หินหยาบแต่งคม แล้วค่อยๆกำหนดขอบใบดาบ
คมให้เท่ากันทั้งสองด้าน ซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวะการเปิดคมของช่างแต่ละคน
รวมถึงรูปแบบการจัดวางใบดาบ จะต้องวางรับกับหินหยาบในขณะเปิดคม
แล้วจึงรับคมใบดาบด้วยหินละเอียด
จากนั้นเก็บผิวด้วยกระดาษทราย เพื่อให้ได้ความสวยงามของใบดาบ
และเกิดความคมชนิดที่เรียกว่าคมกริบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน